บอกเลยว่าโอ้โหตั้งแต่มุ่งสู่สายมูเตลู

โดยเฉพาะเรื่องความรักสำหรับสาวแพรวานิชาพัฒน์

หนึ่งคนที่จะอยากจะส่งเข้าประกวดคือแพรวานี่แหละ

ตั้งแต่ไปขอพรเรื่องความรักกับพระแม่รักษมีเนี่ย
สมหวังได้แฟนตรงสเป๊ะเด๊ะทุกอย่างหลายคนก็เลยยกให้เป็นเจ้าแม่สายมูไปแล้วจ้า
นี่เรียกว่าลีสสเปคหนุ่มในฝันไว้แบบไหนได้แบบนั้นเป๊ะเลย
ล่าสุดค่ะมีโอกาสได้เจอตัวสาวแพรวาแพรวาเนี่ยก็ได้อัปเดตให้ฟังนะว่า
ตอนนี้พี่จ๋าหนูเนี่ยอัพเลเวลสายมูแล้วนะเพราะเมื่อไม่นานมานี้ดาวพฤหัสย้ายใช่ไหม
มีเหรอคะที่สาวแพรวาเขาจะพลาดงานนี้เล่นใหญ่ใส่เต็มล็อกวันไหว้แบบไม่มีพลาด
ซึ่งเรื่องความเชื่อเรื่องนี้สาวแพรวาบอกว่ามันอยู่ที่ความสบายใจนะพี่นะ
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยทำแล้วมันไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรกับใคร ก็เดินหน้ามูต่อไปสิคะซีส ไหว้อยู่แล้ว เพราะว่าหมอดูเคยบอกให้เราไหว้ราหูแล้วเราลืม แล้วชีวิตมันแย่ พอดาวพฤหัสเราเราเมมเลยเมมเลย ตั้งนาฬิกาปลุกเรียบร้อยต้องไหว้ให้ได้ เรารู้สึกว่า เราไหว้แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนี่ ใช่ ความ เหมือนเป็นความสบายใจ
บายใจใช่เป็นคนไหว้พระมาตลอดแต่พอเราเราไหว้เรารู้สึกว่าเออชีวิตเรามันดีขึ้นเหมือนเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ไม่ว่าเกิดอะไรเรารู้สึกว่าเราสามารถพูดกับท่านได้เราก็เลยไหว้มาโดยตลอด
เหมือนเชื่อเรื่องผีอะบางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อ มันแล้วแต่ประสบการณ์ชีวิตว่าใครเจออะไรมาแล้วอยากเชื่อหรือไม่อยากเชื่อ
อ่าส่วนตัวเขาเองเขาเป็นคนเชื่อเรื่องแบบนี้และที่สำคัญคือเขามูแล้วเขาปังไงเขาก็เชื่อเป็นเรื่องธรรมดา
ต้องเอาบ้างแล้วไหมพระแม่รักษมีใครยังไม่มีแฟนตอนนี้
ขอแบบปังขอลิปสเปคแบบแพรวาแล้วขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ
ขอผ่านหน้าจอเลยนะพระแม่จะได้ยินไหม